ที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจ

อันนี้ไม่ได้ชมกันเองเพราะคุณภาคภูมิให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธศาสนาได้ดีในหลายข่าว
บทเรียนตั้งแต่เด็กครับ ธรรมธรรโมปกติสวดมนต์ก็วันละยี่สิบชั่วโมงใช่ไหมคะ
ไม่น่าเชื่อแต่แต่เรื่องจริงเขาตอบได้ดีจริงเดี๋ยวเรื่องนี้จะให้ช่วยตอบด้วย
เขาโพสต์บอกว่าขอความรู้สักนิดครับคือแม่ผมอายุเจ็ดสิบสี่แกชอบใส่บาทมาก
จะตื่นนอนตอนตีสองตีสามหุงข้าวทำกับข้าวรอพระ แต่ตอนใส่บาท ครับ
แกจะยืนไม่ได้จะต้องนั่งเก้าอี้เพราะว่าแกใส่สะโพกเทียมมาสิบกว่าปีแล้ว
มันเริ่มเสื่อมแต่วันนี้พระมาแปลกพระว่าโยมไม่เกรงใจพระเลย
รู้ไหมแบบนี้มันอาบัติ จริงแล้วพระไม่รับบาทนะแบบนี้
แล้วก็พูดอีกหลายคำทำให้แม่ต้องนั่งน้ำตาคลอ
กับสิ่งที่ตั้งใจทำผมเลยอยากถามว่าการที่นั่งใส่บาทพระ
มันอาบัติไหมหรือว่ามันเกี่ยวกับที่ว่าเราใส่บาทโดยไม่มีซอง
คืออันนี้เขาอาจจะตั้งข้อสังเกตว่าไม่มีซองใส่เงินให้ใช่ไหม
พระก็เลยไม่รับบาทหรือยังไรเนี่ยค่ะอันนั้นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่ว่านั่ง
นั่งแล้วใส่บาทไม่ได้เหรอ เนี่ยคือความจริงแล้วเนี่ยไม่ต้องไปพลิกตำราอะไรดูมากมายหรอกนะ นั่นน่ะสิ
คือกิจของสงฆ์เนี่ยคือการออกไปบินทบาทการออกไปรับบาทเนี่ย
เพื่อที่สงฆ์จะได้มีข้าวปลาอาหารมาใช้ในการที่จะสามารถดำเนินสืบทอด
เผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไปได้ ใช่ค่ะ เวลาที่พ่อแม่แก่เท่าเนี่ย
เราก็จะเห็นภาพที่มีพระสงฆ์ก็ไปดูแลเช็ดเนื้อเช็ดตัวโยมพ่อโยมแม่ก็ได้
ถูกต้อง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือไม่ใช่เลยอะผมว่าไม่ใช่เลยที่ว่า
คนจะใส่บาทพระต้องถอดรองเท้าก่อนนะจะต้องยืนก่อนเลย
อันนี้ผมว่าไม่ใช่ ใช่ คือตามหลักสามัญสำนึกอยู่แล้วนะคะ
คือคนพิการ คนป่วย ถูกต้อง
อย่างบางทีคนป่วยที่เขานอนอยู่ในเตียงที่โรงพยาบาลอะอ่าใช่
ยังมีการนิมนต์พระไปแล้วก็ใส่บาทได้เลยอันนี้คือเขานอนด้วยซ้ำเนี่ยค่ะจาก
หลวงพี่ว่ายังไง ท่านบอกว่าพระแบบนี้น่าเอาทัพพีเคาะหัวนะ
ท่านโพสต์แบบนี้ ใช่ใช่ เคร่งไม่ถูกที่ถูกทาง ใช่ไหม ครับ
โยมเขาสูงอายุแล้วตื่นมาตีสองตีสามทำกับข้าวให้ฉันก็ดีแค่ไหนแล้ว
จะนั่งจะยืนใส่บาทเป็นพระก็ต้องสงเคราะห์ทานของเขา
ไม่ใช่ทำตัวเป็นคนเลี้ยงยากแฮชแท็กสงสารยายครับเนี่ยค่ะ
ก็ถูกแล้วหลวงพี่ท่านท่านชี้แจงได้ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็มีคนไปตอบคำถามในโพสต์นี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าโพสต์นี้เขาขึ้นเอาไว้ว่าขอความรู้สักนิด
เชื่อว่ามีคนที่เขามีความรู้เรื่องของพระพุทธศาสนาเขาไปตอบนะคะ
มีคนไปตอบบอกว่าตามพระวินัยอนุญาตให้ผู้ที่นั่งใส่บาทรับศีลรับพร
รับข้อทำเป็นผู้ป่วยผู้พิการอันนี้ได้อืม
รวมถึงผู้ที่แก่ชราไม่สามารถประคองร่างกายในสภาวะปกติได้เนี่ยค่ะ ครับ
แล้วเขาก็บอกอีกว่าแต่ถึงยังไงก็ตามอะ
ก็ไม่ควรจะไปต่อว่าพระท่าน
ให้ข้อคิดข้อธรรมน่าจะเหมาะกว่าอย่าไปตำหนิท่านเลย
เพราะเชื่อว่าจากโพสต์นี้คนก็ไปตำหนิพระเยอะไง
เนี่ยค่ะ อืมอ่าแต่ที่เป็นฝั่ง
ลูกชายของคุณยายเขาโพสต์ ระบายความอัดอั้นที่เจอนะ เขาโพสต์ นะคะ
เราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงแล้วเป็นยังไงกันแน่แต่เป็นว่ามันมีประเด็นนี้เกิดขึ้น ครับใช่ค่ะ